กราบเรียนท่านประธานกับผมพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรพรรคเสรีรวมไทยและหัวหน้าพรรคครับ
ก็เรียนท่านประธานว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีนะครับของกับผมในวันนี้นะฮะ
ก็มียติที่จะเรียนให้ ท่านประธานได้รับทราบว่า ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว ผิดพลาดบกพร่อง ไร้ประสิทธิภาพ ไร้องค์ความรู้
ไร้ภูมิปัญญา ไร้วุฒิภาวะ ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ
ไร้คุณธรรมจริยธรรม และไร้ความสามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลหรือผู้นำประเทศ
โดยมีพฤติการอย่างนี้ครับ บริหารราชการแผ่นดินโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรม ฉ้อฉล
กู้เงินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการสืบทอดอำนาจ จัดงบประมาณ
โดยไม่เข้าใจปัญหาของประเทศและประชาชน ปรนเปรอแต่กองทัพ
เพื่อใช้เป็นฐานค้ำจุนอำนาจของตน ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้อำนาจขัด
ต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ไม่สนใจชีวิตความเป็นอยู่และความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน
โดยมีกรอบในการอภิปรายดังนี้ครับ
ผมจะอภิปรายพลเอกประยุทธ์ในกรอบนี้ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะ นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ใช้ใช้อำนาจหน้าที่กู้เงินมาบริหารประเทศ
แต่กลับช่อฉนนำเงินที่กู้ไปปลนเปลือกองทัพ
เพื่อเป็นฐานคำจุนอำนาจของตน
โดยตั้งงบประมาณกระทรวงกลาโหม
สูงกว่ากระทรวงอื่นอื่น
ซึ่งมีหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชน
ทำให้ประชาชนอดหยากยากจน

ผมขออนุญาตย้อนอดีต สักเล็กน้อยนะครับ

ได้มากเข้าใจมากขึ้น
ท่านดูภาพนะครับ นี่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
คุณประยุทธ์จันโอชา และผู้จัดการทหารเรือฐานอากาศตำรวจ
รวมทั้งผู้จัดการฐานสูงสุดนะได้ยืมอำนาจการปกครองประเทศจาก
รัฐบาลคุณยิ่งรักชินวัฒน์นายกรัฐมนตรีนะครับ
ปัจจุบันก็แปดปีเต็มแล้วนะฮะแต่สี่ท่าน
ทั้งซ้ายมือและขวามือของคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่มาลงอยู่ฝ่ายบริหารแล้ว
คุณประยุทธ์ก็จัดการให้ไปอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติคือเป็น
สมาชิกวุฒิสภากันทั้งหมดนะฮะส่วนคุณประยุทธ์ก็ยังโลดแล่นนะฮะ
ก็จนถึงปัจจุบันนี้สี่ปีแล้วนะฮะ พลเอกประยุทธ์ ได้รับการโปรดเกล้า
ให้ดำรงตำแหน่งนายกรมตรีครั้งแรกเมื่อวันที่ยี่สิบสี่
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งที่สองเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะครบ แปด ปีในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อีกเดือนหนึ่งพอดีนะครับ
ที่จะครบแปดปี ท่านประธานครับ ท่านช่วยกรุณาพิจารณา
รัฐธรรมนูลนะครับแห่งราชอาณาจักรไทย
พุทธสองพันห้าร้อยหกสิบด้วยว่าการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับอาจจะครบตามรัฐมนูลหรือไม่
หรือจะต่อเป็นนายกรัฐมนตรีต่อได้อีกหรือไม่นะครับ ครับที่ขึ้นเป็นสไลด์ภาพนั้นก็มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตรงอื่นไม่ต้องดูนะครับ
ดูเฉพาะตัวเหลืองเหลืองบรรทัดแรกบรรทัดเดียวนะครับ ร้อยห้าสิบแปดนะครับ
นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีไม่ได้
ตรงนี้เฉพาะ นายกรัฐมนตรีตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับ
ไม่รวมถึงรองนายกตรีไม่รวมถึงรัฐมนตรีต่างๆนะฮะ
แสดงว่ารองนายก หรือรัฐมนตรีต่างๆนั้นสามารถดำรงตำแหน่งเกินแปดปีได้
แต่มาตราร้อยห้าสิบแปดเนี่ยบรรยัติไว้เฉพาะนะฮะนายกรัฐมนตรีตำแหน่งเดียวเท่านั้น
ที่จะลงตำแหน่งแกนเกินแปดปีไม่ได้นะครับไว้อย่างชัดเจน นะครับ
ก็ จะมีมีเจ้าก็จะมีการพูดกันว่า เอ๊ การดำรงตำแหน่งของคุณประยุทธ์เนี่ยมันเป็นการดำรงตำแหน่ง เมื่อ
รัฐมนูลฉบับก่อนนะครับ นะไม่ใช่บับปัจจุบัน
ไม่ได้นำจะนับนับรวมกันไม่ได้อะไรต่างเหล่านี้นะครับ
ผมก็กลับเรียนให้ท่านช่วยดูมาตราสองร้อยหกสิบสี่ด้วยครับ
ครับสองบรรทัดแรกนะครับสีเหลือง
ให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดิน อยู่ในวันก่อน
ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้
ซึ่งก็หมายความว่าการดำรงตำแหน่งของคุณประยุทธ์ครั้งแรก
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ดนะครับมันจะต้องรวมกับ การดำรงตำแหน่งหลังเลือกตั้ง
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับนี่มาตลอดติดต่อกันนะครับ
แปลเป็นไทยก็คือต่อไปไม่ได้แล้วครับ
หลังยี่สิบสาม สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ
ใครจะดื้อจะลั่นอะไรต่างก็แล้วแต่นะฮะก็ต้องว่ากันไปนะครับ
แต่อะไรก็ตามนะครับเนติบริกรของท่านคือคุณวิศนุนะครับ
คุณวิศนุ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่ออย่างชัดเจนว่า
แต่จะแก้รัฐมนูล นะเพื่อนสมาชิกจะให้แก้ไหมครับ
ผมว่าคิดทุกคนนะมีแต่จะไล่นะครับไม่มีใครให้แก้หรอกนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนักกฎหมายประจำตัวของท่าน
ชี้มาชัดเจนอย่างนี้แล้วนะครับผมคิดว่า ท่านควรจะเข้าใจนะครับ
ว่าคุณวิษณุได้ไม่ได้มีอะไรนะที่จะ ทำลายท่านหรอกนะครับ
มีอะไรก็พูดตรงไปตรงมาอย่างที่ท่านเข้าใจนะฮะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่านจะดื้อรั้นต่อไปแล้วนะฮะ
วาระของท่านก็คงจะมีถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเดือนหน้าเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าจะผมจึงเรียนว่า ถ้าท่านพยายามจะอยู่ต่อไปนะครับ
วิกฤตของประเทศจะเกิดขึ้นแน่ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
ไม่มีใครยอมรับได้นะครับ ผมลงพื้นที่ไปหาเสียงทุกพื้นที่
ในประเทศไทยนะครับ ไม่มีใครเอาคุณประยุทธ์แม้แต่คนเดียว
ต้องกล้าพูดเช่นนี้เลยครับนะกล้าพูดเช่นนี้ไม่มีใครเอาคุณประยุทธ์
แต่คนเดียวนะครับนะมีแต่ขับไล่ด่าต่อทอ
ต่อว่าอะไรต่างอยู่ตลอดนะครับถ้าคุณประยุทธ์ยังฝืนนะฮะ
ที่จะดำรงตำแหน่งนายกตรีต่อไปโดย อะ ผมไม่เข้าใจรัฐธรรมนูญ
ส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญตีความซะก่อนสินะครับนะวิกฤตประเทศมันจะเกิด
แล้วคุณประยุทธ์จะรับผิดชอบไหวหรือไม่ครับ ที่เกิดขึ้นต่าง
ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ สำหรับผมเองนะครับและคิดว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านทุกท่านนะฮะ
คงยอมไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับซึ่งถ้าถึงวันนั้นนะครับ
ถ้าคุณประยุทธ์ไม่ยอมก็คงจะมีอะไรเกิดขึ้นให้ท่านประธานนะครับ
แล้วก็พี่น้องประชาชน ได้ได้เห็นนะครับ
ได้รับรู้กันนะในวันนั้นนะครับนะ
ก็จะเรียนว่าถ้าจะแก้ไขปัญหานี้นะครับ นะแก้ไขปัญหานี้ให้ได้นะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะฮะ ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล
ก็จะต้องร่วมมือกันโหวต ไม่ไว้วางใจคุณประยุทธ์ นะ
แต่ผมก็เอาแน่ไม่ได้นะถ้าฝ่ายรัฐบาลร่วมมือมันก็สำเร็จนะครับ
ถ้าไม่ร่วมมือ การอภิปรายครั้งนี้คุณประยุทธ์ก็จะผ่านพ้นไปได้
เหมือนที่ เคยก่อนก่อนนะแต่แจกแจกกล้วยแค่ไหนผมไม่ทราบนะครับ
สองถ้าโหวตผ่านวันที่ยี่สิบสามนี้ หากคุณประยุทธ์ยังไม่ลาออกนะครับ
ฝ่ายรัฐบาลจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อการฝ่าฝืนรัฐธรรม
ก็คุณเป็นคณะรัฐมนตรีชุดเดียวกับคุณของคุณประยุทธ์
เมื่อคุณประยุทธ์ นะครบแปดปีแล้วคุณก็อ่านหนังสือเป็นนี่ นะครับ
เมื่อคุณอ่านหนังสือเป็นคุณยังไปร่วมกับเขาต่ออีกนะ
ไม่ลาออกเนี่ยนะครับ ผมก็ถือว่าท่านฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญนะครับ
และการที่คุณประยุทธ์ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญนะครับพรรคฝ่ายค้านพรรคฝ่ายรัฐบาลไปสนับสนุน
ก็ถึงว่า ฝ่ายค้านทั้งหมดนะฮะสนับสนุนรัฐธรรมนูญสนับสนุนการละเมิดอำนาจของคุณประยุทธ์ด้วยเช่นเดียวกัน
แม้แต่สภาผู้แทนรัศดรก็เช่นเดียวกันครับ
ผมคิดว่านักกฎหมายก็มีมากนะครับ ท่านประธานก็เป็นนักกฎหมายด้วย
จึงย่อมทราบสถานะของคุณประยุทธ์ได้ดีว่าคุณประยุทธ์นะไม่สามารถที่จะลงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้อีกแล้วนะครับ
แต่หากสภายังยอมให้พลเอกประยุทธ์ทำกิจกรรมร่วมกับสภาอีก
ผมก็ต้องถือว่าสภาเนี่ยนะครับฝ่าฝืนรัฐมนูลด้วยเช่นกัน
ฝ่าฝืนรัฐมนูลก็ต้องมีการดำเนินคดียากับคุณประยุทธ์และผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับ
ที่กระทำการ นะ ขัดกระทำการขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายและฝ่าฝืนจะได้ทำตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยหกสิบสี่นะครับ

เรามาดูว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาจากทหารเป็นยังไงบ้างครับ

นายกตรีที่มาจากทหารรวมทั้งหมด สี่สิบแปด ปีด้วยกันนะครับ
ท่านแรกจอมพลปสิบห้าปี จอมพลสฤษดิ์ห้าปี จอมพลถนอมสิบเอ็ดปี
พลเอกเปรมแปดปีพลเอกสุจินดาสี่สิบเจ็ดวัน
พลเอกสุริยุทธ์ หนึ่งปี แล้วก็คุณประยุทธ์เนี่ย แปดปีนะครับ
ปีไม่ยอมออกจะทำสถิติไล่จอมพลถนอมหรือจอมพลปหรือไงครับ
แล้วท่านลองดูนะครับว่า ไอ้ที่ทหารเป็นนายกรัฐมนตรี รวมสี่สิบปีแล้วเนี่ยนะฮะ
ถ้ามันดีจริงผมว่าประเทศไทยคงเจริญก้าวหน้าไปเป็นมหาอำนาจแล้วนะครับ

นี่ลอง มาดูพูดกันเล่นๆนะครับ
สมัยผมเรียนโรงเรียนเตรียมทหาร
ก็บอกโรงเรียนในร้อยจปรเนี่ย นะ
จบรแยกมาย่อมาจากอะไร
บางคนก็บอก ในร้อยพระจุลจอมเกล้าครับอะไรต่างๆทั้งนั้น
แต่ในข้อเท็จจริงเขาบอกไม่ใช่หรอก
จบลอย แยกมาจาก
แยกไปจาก จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ
จปรที่ไปได้เดี๋ยวไปเป็นนายกไปเป็นรัฐมนตรีเป็น

บริหารประเทศเอาเงินที่ไหนมามาใช้ครับ
คุณประยุทธ์เป็นนายกตรีนะฮะ กู้เงินมาแล้วหกล้านล้านบาทนะครับ
มากไม่มากนะครับกู้เงินมาแล้วหกล้านล้านบาท
ขณะนี้ประเทศ เป็นหนี้ที่คุณประยุทธ์ กับนายกรัฐมนตรีท่านก่อนๆกู้มารวมสิบล้านล้านบาทนะครับ
หมายความว่าคุณประยุทธ์กู้คนเดียวมากกว่านายกทุกคนเสียอีกนะครับ
จนได้รับการฉายาว่านักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา

ถ้าดูตามภาพสไลด์ ตัวอาจจะเล็กหน่อยนะฮะ
คือเอาไปผลาญครับ ไปแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อหวังสืบทอดอำนาจนะครับ
เพราะว่าเมื่อคุณวิยุทธ์โดดลงมาเล่นการเมืองอย่างเต็มตัวต้องมีการเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
ก็หวังที่จะได้คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน
ก็เอาเงินพวกนี้ที่กู้มาเนี่ยไปหวานไปแจกนะครับหลายๆโครงการด้วยกันเลยนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นชิมชอบใช้ แจกคนละพันบาท
เอาไปทำโครงการอื่นอื่นที่มีความจำเป็นไม่ดีกว่าหรือ
นะครับรวมกันไปลดหนี้กยศ นะครับให้นักศึกษาที่เป็นหนี้
เอาไปเป็นค่ารักษาพยาบาลเอาไปให้ เป็นบำนานประชาชน
อะไรต่างต่างไม่ดีกว่าหรือครับนะโครงการเราไปเที่ยวด้วยกัน
รัฐออกส่วนลดค่าที่พักให้เหมือนกันครับ
มันไม่ได้มีประโยชน์เนี่ยยุให้คนไปเที่ยว
อย่านึกว่าเงินมันจะสะพัดนะครับ นะแต่ปรากฏว่าคนกับ ไม่ทำหากิน
นะเที่ยวนะก็ควรจะเอาเงินไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น
โครงการเที่ยวปันสุขรัฐดูแลค่าเดินทางท่องเที่ยว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ยุให้คนไปเที่ยวเพื่อสนับสนุนนะครับ สถานบริการต่าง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

ประยุทธ์ กู้เงินนะครับแต่ประชาชนเป็นผู้ใช้หนี้นะฮะ
หนี้เงินกู้ทั้งหมด บนสไลด์นี้ เก้า พันแปดร้อย ล้าน
เก้าล้านแปดพันสองร้อยกว่าล้านปัจจุบันก็ขึ้นเป็นสิบล้านแล้วนะครับ
ถ้าเสียดอกเบี้ยปีหนึ่ง ก็คิดเป็นเงินสองแสนสามหมื่น
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ปีหนึ่งนะครับต้องเสียถึงสองแสนกว่าล้าน
เดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบ ล้าน วันละ หกร้อยสามสิบหก ล้าน
ชั่วโมงละยี่สิบเจ็ดล้าน นะนาทีละ สี่แสนกว่าบาท
อย่างที่ผมบอกปรับหนี้ขึ้นไปเป็นสิบล้านแล้ว
ตอนนี้หายใจทีเดียวนะต้องใช้เข้าไปแล้วห้าล้านบาท
ห้าแสนบาทนะครับ มันคุ้มไหมครับที่ กู้กันมาแล้วก็ต้องใช้หนี้กัน
อย่างชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ครับ
ที่กู้มาทั้งหมดนี้นะฮะ ดูภาพสิบเอ็ดครับ
พรรค พรรคของผมเนี่ยนะ รู้ว่าตอนนี้มีพี่น้องประชาชนยากจน
ก็ได้ หาข้าวของต่างๆนะฮะรวมทั้งอาหาร นะ
แจกจ่ายพี่น้องประชาชนอันนี้ไปแจกจ่ายปลาคนละหนึ่งตัว
ท่านลองดูในภาพสิครับ ไปแจกแค่ปลาคนละหนึ่งตัวนะครับ
ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนมาเข้าคิวยาวเหยียดนะครับเพื่อรอรอรับ
ปลาที่เราไปแจกเนี่ยนะครับ ผมไม่ดีใจนะครับที่เห็นภาพเช่นนี้นะฮะ
ผมไม่อยากเห็นแต่ว่าถ้าไม่ช่วยก็ไม่รู้จะทำไง
เพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับอดหยากยากจนทั้งสิ้น
เพราะตอนนี้เป็นไงครับของมันแพงทั้งแผ่นดินนะครับ
น้ำมันก็แพง ปุ๋ยก็แพงเขาเปิดแต่เขาเตือกถูก
ข้าวสารแพงนะครับค่าแรงถูก แต่ว่างูเห่าในสภายังแพงเลยนะครับ
ทุกอย่างขึ้นหมดครับ ยกเว้นนกเขา
ปัจจุบันอัตราการฆ่าตัวของไทยนะครับ อยู่ที่ สิบห้า คนต่อหนึ่งแสน
นะครับสูงกว่าระดับเฉียของโลกที่สิบเอ็ดคน
สรุปแล้วว่า อัตราเฉลี่ยของโลกนะสิบเอ็ดคนนะครับ
ตายสิบเอ็ดคนต่อหนึ่งแสนคนของไทยเราเนี่ย ถึงสิบห้าคนนะครับ
ต่อหนึ่งแสนคน สูงเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนนะครับ
เพราะเครียดเครียดเพราะอะไรครับเครียดเพราะการบริหารของ
คุณประยุทธ์นั่นแหละครับ นะ ท่านลองดูกราฟสีฟ้านะครับ
นะก้าวสีฟ้าหนี้ครัวเรือนเนี่ยสูงขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ
ถูกไหมฮะ สูงขึ้นทุกปี อันนี้ไม่รวมหนี้นอกระบบนะครับ
ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากถ้าเรียวหนี้นอกระบบอยู่ด้วยนะฮะ
ประเทศไทยนะคงจะเป็นปัญหามากนะฮะ หากจัดอันดับแล้ว
หนี้ครัวเรือนของไทยสูงเป็นอันดับสิบสองของโลกนะครับ
อันดับสองของเอเชีย นะลองดูกราฟอันที่อันกลางที่สองเนี่ย
หนี้ครัวเรือนไทยสูงเป็นอันดับสองของเอเชีย อันดับสามนะครับ
ขวามือ เป็นหนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของไทย
อายุสามสิบปีเป็นหนี้แสดงว่าคนไทยเนี่ย อายุสามสิบปีลงไปเนี่ยนะฮะ
เป็นหนี้ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้เด็ก
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมันยังไม่ได้ทำงานทำการคงไม่ใช้คงไม่เป็นหนี้นะฮะ
แต่พอทำงานทำการนั้นเป็นหนี้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน
คนไทยยี่สิบเอ็ดล้านคนที่เป็นหนี้นะครับ ปรากฏว่าสามล้านคน
หรือ สิบเก้า ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้เสีย หรือแม้แต่คนที่เกษียณอายุไปแล้วนะฮะ
ก็เสียอายุไปแล้วหนี้มันก็ยังไม่หมดนะครับ
อายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี มีหนี้อยู่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ
อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า นี่ สองแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับ
นี่คนไทยนะครับมันยากจนอย่างนี้นะฮะ
นอกจากนั้นหนี้ครัวเรือนจะสูงเป็นอันดับสิบสองของโลกนะครับ
ความเหลื่อมล้ำก็ยังมากที่สุดในโลกอีกด้วย นะท่านลองดูอ่า
สไลด์ต่อไปนะครับ นะขณะที่คนไทยเป็นหนี้
มากที่สุดในโลกแล้วเนี่ยครับสไลด์ต่อไปครับ
เราลงมาดูในสไลด์นะครับด้านซ้ายมือเป็นมหาเศรษฐีของไทยนะครับ
ผมจะไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับแต่ว่าจะพูดตั้งแต่ซ้ายมาขวา
บรรทัศน์ที่หนึ่งที่สองนะครับอ่าบรรทัศน์แรกคนที่หนึ่งนะครับ
ที่รวยที่สุดนะลำดับที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะฮะ

มีเงิน สี่จุดห้า สี่จุดห้าสาม แสนล้านบาท
ขวามือลำดับที่สองเป็นมีเงิน สี่จุดศูนย์สาม แสนล้านบาทนะฮะ
อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกของโลก อันดับที่สามนะครับ
มีเงิน สามจุดเก้า แสนล้านบาท อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลก
นะอันดับที่อันดับที่สิบนะครับ
มีเงินแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดหมื่นสามพัน
แปดหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับลำดับที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ในโลกนะครับ
แล้วผมท่านอยากให้ผมอยากให้ท่านหรือพี่น้องประชาชนลองติดตามต่อไป
มหาเศรษฐีเหล่านี้นะครับ ปีต่อไปจะต้องถูกจัดอันดับโลก
ผมไม่แน่ใจว่าจะสูงขึ้นหรือน้อยลงนะครับแต่จำนวนเงินจะต้องมากขึ้น
เพราะคนรวยจะต้องรวยขึ้นในไทยเนี่ยนะฮะแต่คนจนมันก็จนลงกันนะฮะ
ก่อนผมนะครับท่านย่อมรู้ไส้รู้พุงรู้เส้นขนคนในดีว่า
บรรดามหาเศรษฐีเหล่านี้ก็ สนับสนุนพรรคการเมืองนะครับ
ให้การเมืองให้เอาเงินไป อ่าลงเลือกตั้งนะ
เพราะรู้ว่าการเลือกตั้งในประเทศไทยมันใช้เงินนะครับ
ให้เอาเงินไปซื้อเสียงว่ากันตรงตรงนะครับนะ
พอ พักไหนเอาไปแล้วล่ะเมื่อเป็นรัฐบาลก็ต้องจัดการนะ
เรื่องโครงการต่างต่างนะครับให้เช่าที่ในราคาถูกบ้าง
หรือนู่นนี่อะไรต่างซึ่งมันประโยชน์ของนายทุนเท่านั้น
แต่พี่น้องประชาชนจะเสียประโยชน์นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ
ตอนนี้พี่น้องประชาชนเป็นหนี้อยู่หนี้กยศ อยู่ สาม จุดหก ล้านคน
คือผู้กู้ นะ สองจุดแปด ล้านคนคือผู้ค้ำ
ครูข้าราชการเป็นหนี้อยู่ สองจุดแปด ล้านบัญชี หนี้เช่ารถยนต์และมอเตอร์ไซค์
หกจุดห้า ล้านบัญชีหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล
สี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านบัญชีหนี้สินอื่นๆนะครับ
ห้าสิบเอ็ดจุดสองล้านบัญชีนะครับ อันนี้นะ
ในการกู้หนี้ยืมสินก็มีการฟ้องร้องกันโดยเฉพาะหนี้กยศนะครับ
ล้านรายนะและไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านรายนะครับ หนี้สินรายย่อย นะที่ถูกดำเนินคดีแล้วรวม หนึ่งจุดเก้า
น่าเศร้าไหมครับท่านประธานนะผมไม่อยากให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนะครับในบ้านเมืองไทยนะครับ ครับฉะนั้นในฐานะเราที่เป็น ประชาชนคนหนึ่งนะ

ที่วัดเจ้าอามข้างบนผมเนี่ย

เพื่อช่วยเหลือรัฐบาลนะครับ

เพื่อไม่ให้มีโจรผู้ร้ายมากขึ้น

การคอรัปชั่นจึงมากสูงขึ้นทุกปี
คอรัปชันของไทยในรอบแปดปีนะฮะ

ไม่มีทีท่าว่าจะลดลง

ที่มาจากการเลือกตั้งซะอีก ท่านจะเห็นใช่ไหม ว่า
ปีแรกสมัยคุณยิ่งรักคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับ อัตรามัน แปดสิบ แปดสิบห้า นะครับ
ต่อมาคุณประยุทธ์เป็นเต็มตัวลดมาเจ็ดสิบหกเอ๊ะ ใช้อำนาจปฏิวัติอำนาจทหารมา
มันควรจะดีขึ้นนะ คอรัปชันมันควรจะลดลดลดลงนะฮะ
แต่ปรากฏว่ายิ่งคุณประยุทธ์นะครับปกครองประเทศดำรงตำแหน่ง
ชั่นของเราก็สูงขึ้นเป็นลำดับนะครับ ที่เรามาดูชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชัน
สถานะของไทยแย่ลงนะครับ
เหลืองเหลืองเนี่ยนะฮะเป็นประเทศในสแกนดิเนเวีย
นะครับ การคอร์รัปชันน้อยนะครับ เช่นเดนมาร์กสวีเดนนะครับ สิงคโปร์อะไรพวกนี้นะฮะไม่ใช่เดนมาร์กสวีเดน ฟินแลนด์นะครับ เป็นอันดับหนึ่งของโลก
แต่ประเทศเพื่อนบ้านของเราสิงคโปร์เนี่ยนะฮะใกล้ๆเราเนี่ยนะ นะอัตราเฉลี่ยสองอันดับสองของโลก
แล้วของเราเนี่ยอันดับร้อยสิบนะครับ
ไม่ไปศึกษาไม่ไปดูเขาบ้างเลยเหรอครับว่าเขา จัดการกันยังไงน่าอยู่กันยังไงนะครับ
เหตุที่คุณประยุทธ์ ยึดอำนาจมาทำอะไรไม่สำเร็จเพราะคุณประยุทธ์มีเซลล์สมองเพียงแค่แปด
หมื่นสี่พัน เซลล์เท่านั้นนะครับ นะสมองมี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์มั้ง ซึ่งไม่มีคอมพิวเตอร์ไหน เก่งเท่าสมองเราอะ
ชัดแล้วนะครับว่าคุณประยุทธ์มีเซลล์สมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์
เมื่อมาเทียบกับสัตว์นะครับเช่นหนูหมูแมวลิงช้าง
โอ้เซลล์มันมากกว่านั้นเหลือเกินนะครับ
ช่วยเปิดสไลด์ให้ดูด้วยนะครับ
หมูมีเจ็ดสิบห้าล้านเซลล์ลิงเจ็ดพันล้านเซลล์นะครับ
นะช้างสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านเซลล์ นะครับ
แต่คุณประยุทธ์มีแค่ แปดหมื่นสี่นะครับ
การที่มีเซลล์สมองแค่ แปดหมื่นสี่พัน จึงทำให้
ให้ขาดสติปัญญานะครับ
นะบริหารประเทศชาติอย่างที่เห็นเห็นนะฮะจนกระทั่ง
นักศึกษาไปล้อเลียนว่า ผู้นำโง่
พวกเราจะต้องตายกันหมดนะครับ

หรือคุณประยุทธ์นี่จริงมีแนวคิดสุดบันเจิด
ในการแนะวิธีแก้ปัญหาให้คนไทยนะครับ
เช่น ยางราคาตกก็บอกไปให้ไปขายดาวอังคาร
มะนาวแพงให้ไปปลูกกินเอง
อาหารทะเลแพงให้คนรวยกินนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ให้ปลูกหมามุ้ยนะครับ น้ำท่วมนาข้าวก็ให้เลี้ยงปลาแทน
ผักชีแปลงให้ผูกในชีวิตทหารนะครับเยอะแยะนะครับ
ผมไม่ขออนุญาตไม่อ่านนะฮะแต่ว่าสุดท้ายนี้สดสดนี่
รถติดคุณประยุทธ์บอกว่า รถยิ่งติดอุบัติเหตุยิ่งน้อยนะครับ
เป็นอย่างนั้นไปนะครับนี่เพราะมีสมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นะครับ
ทีนี้เรามาดูงบประมาณของประเทศ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ตั้งแต่คุณประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกตรีนะฮะ
ท่านดูกราฟนะฮะ งบประมาณสูงขึ้นทุกปีนะครับ
พอปีหกห้านะฮะมันไม่ไหวแล้วนะครับ
เพราะประเทศชาติเป็นหนี้เป็นสินมากนะอ่านะ
เงินมันไม่มีแล้วนะครับ งบประมาณอย่างอย่างที่เห็นเนี่ย
คุณประยุทธ์ไปจัดสรรไปอย่างไรนะฮะ ต่อไปครับ
ท่านลองดูนะฮะ เปรียบเทียบงบประมาณ นะ
กระทรวงศึกษาธิการอันดับหนึ่งนะฮะมหาดไทยอันดับสองทุกปีนะครับ
สีขาวข้างบนนะฮะ กระทรวงกลาโหมสีเขียวๆที่เห็นนะนะ
คุณวิยุทธ์เป็นรัฐมนตรีนะครับ อันดับที่สอง สองปีแรก
ต่อมาระดับที่สามโดยตลอดนะครับ นะมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนะ
มากกว่ากระทรวงสาธารณสุขกระทรวงคมนาคม นะฮะ
แล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมสีส้มนั่นนะ ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมมีหน้าที่ดูแล
ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยเจ็ดสิบล้านคนเสียอีก มันน่าตลกนะครับ
การจัดงบประมาณนะ ไอ้กระทรวง ที่ไม่มีงานทำนะฮะ
เอางบไปเยอะแยะไปหมดอันดับสามแต่กระทรวงที่มีหน้าที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชน
ทั้งประเทศก็มีงบเพียงเล็กน้อย
ทหารเอาเงินทหารเอาเงินไปทำอะไรครับ
เขาบอกว่าประเทศเป็นบ้านนะ ทหารเป็นรั้ว
ระหว่างบ้านกับรั้วอะไรสำคัญกว่ากันครับ ต้องสร้างบ้านทั้งนั้น
รั้วไว้ทีหลังนะแต่การจัดสรรงบประมาณของคุณประยุทธ์เนี่ย
ก็สร้างรั้วมากมายไปปนเตอนะครับ
แต่กองทัพปนเปื้อแต่ทหาร จนไม่คำนึงถึงว่าพี่น้องประชาชน
จะมีกินมีใช้ไหมครับนะเมื่อไม่มีกินใช้ก็ต้องกู้หนี้ยืมสิน
มาจนติดอันดับโลกฆ่าตัวตายคอรัปชั่นก็เยอะนะครับ
เรามาดูงบประมาณทหารมากครับแผ่นที่หกนะครับ

ฐานมีงบประมาณแปดหมื่นห้าพันกว่าล้านนะครับ
แล้วก็สูงสูงสูงขึ้นมาทุกปีนะฮะ
เพิ่งมาลดลงปีหกสี่หกห้านี่เองนะ

นำงบประมาณไปก่อสร้างสิ่งที่ไม่จำเป็น
นำเอาญาติบริษัทเครือญาติ
มาประมูลก่อสร้างในกองทัพอีกมากมาย
นะครับ ครับ ภาษีของประชาชนที่กองทัพเอาไปเนี่ยฮะไปทำอะไรบ้าง

ซื้อรถถังซื้อเรือรบซื้อเรือดำน้ำนะ

นะครับ ซื้อเครื่องบินนี่เป็นไงครับ
บินไม่ถึงไทยระหว่างมาส่งนี่บินไม่ถึงไทย
เครื่องพังกลางอากาศต้องกลับไปเกาหลีใหม่
เวลาซื้อก็ซื้อมือสอง
จะซื้อมือสองนั้นไม่ได้ซื้อเครื่องบินใหม่เลย

เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ตกอีกที่ทัพภาคสี่

นะครับก็ไปซื้อมือสองเข้ามานะครับ

เพราะราคามันเป็นไปตามความพึงพอใจ
ระหว่างผู้ซื้อคือขายตรวจสอบกันไม่ได้
เอาละจะมีเงินทอนเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็ตรวจสอบก็ไม่ได้
ที่ไม่ซื้อเครื่องใหม่เพราะไม่สามารถตรวจสอบราคากลางได้

ตอนนี้จำหน่ายไปหมดแล้วนะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
เรือดำน้ำก็ไม่มีเครื่องนะครับ
พอได้เงินทอนมาแล้วนะครับ ก็เอาไปทิ้งนะเพราะไม่ได้ใช้นะครับนะไม่ได้ใช้
ในภาพนี่ก็มีรถถังนี่เยอะแยะนะครับ
จอดไว้ไม่ได้ใช้ปืนที่นะครับ
ถึงเวลาก็ต้องเอาไปทิ้งทะเลให้เป็นปะการังไปนะครับ
ในกองทัพเนี่ย จะแบ่งเงินทอนกันอย่างไรนะครับ

ผบกี่เปอร์เซ็นต์ รองกี่เปอร์เซ็นต์

ลองเซกี่เปอร์เซ็นต์ ผมไม่อยากจะพูดนะครับ
เดี๋ยวจะประจานเพื่อนผมมากเกินไป

นะครับ เพราะฉะนั้นไม่สามารถปกปิดอย่างนี้ได้หรอก
มันก็แบบเพื่อนเพื่อนมันก็คุยกันนะฮะแต่ก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับ
เงินทอนมันเฉลี่ยกันนะฮะไปอย่างทั่วทุกคนนะฮะ
ถึงไม่เป็นเรื่องเป็นราว เอาดิครับ เงินกู้ก็ยังไม่ได้ใช้นี่เลยนะครับ
ต้องยังต้องกู้มาใช้หนี้อีกนะฮะแล้วยังเสือกซื้อเครื่องบินอีกนะครับ
ปีใหม่นี้กองทัพบกซื้อเครื่องบินอีกแล้ว แบล็คฮอคมือสองจากสหรัฐ
สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ไม่รู้มันจะซื้อเอาไปทำไมกันนะครับ
ฐานเรือแล้วครับ อากาศยานไร้คนขับต้องมีนะ
จำเป็นนักต้องใช้คำว่าต้องมีใช่ไหมฮะ ปีหกห้าได้งบไปแล้ว
เอาไปใช้ที่ไหนล่ะท่านผบนะครับผบทรนะฮะ
เมื่อไม่กี่วันมานี้ พม่าลุกล้ำน่านฟ้าไทย
พอทไทยก็เกิดแนวคิดบันเจิดขึ้นมาเลย
ว่าจะต้องซื้อเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามห้า อีกหนึ่งฝูง โอ้
สมองมีแต่ซื้อซื้อนะครับ มันไม่ได้ถึงคำนึงที่พี่น้องประชาชน
คนไทยเลยว่าจะมีอยู่มีกินกันไหมนะครับ
ผมเรียนว่าเรียนพระประธานว่าถ้าเงินตัวเองอยากจะซื้อก็ซื้อเราไปเถอะ
นะครับไม่มีใครว่าหรอกแต่นี่มันภาษีของประชาชน
แทนที่จะเพื่อปากท้องประชาชนก็ไม่ได้ใช้นะครับ
ซื้อมากเงินก็ออกนอกประเทศมาก พี่น้องรากหญ้าก็ลำบาก
ไม่มีเงินใช้ ที่ต้องมาดูนะครับว่าปีหกห้าเนี่ย
สามเหล่าทัพใช้ภาษีของพี่น้อง ไปซื้ออาวุธนะครับ
อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยสามหมื่นหนึ่งพันล้านบาทนะครับ มากกว่างบประมาณของกระทรวง
พัฒนาสังคม ซึ่งมีหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนให้มีพร้อมด้วยปัจจัยสี่ด้วย
เนี่ยนะครับนะไอ้สามอันบนของกองทัพทั้งสามกองทัพ
ส่วนสีเขียวเนี่ยนะครับเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมนะ
น้อยกว่านะครับ ทรซื้อเครื่องเรือดำน้ำก็ไม่มีเครื่องยนต์
แล้วก็ไม่รู้จะได้เมื่อใดนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็กลับไปดู
ขณะที่ซื้อเครื่องยนต์ไอ้ซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์นะครับ
ยังไม่รู้ว่าเรือดำน้ำจะได้เมื่อไหร่นะครับแต่ไป ได้งบประมาณไปแล้ว
สร้างโรงจอดเรือดำน้ำ ระบบสื่อสารควบคุมบัญชาการเรือดำน้ำ
พวกเราหัวเราะออกไหมครับ มันไม่มีเรือนะมันจะสร้างไปทำไม
จะอ้างว่าสร้างไว้ก่อนเตรียมรองรับเรือที่จะมานะครับ
มันก็เกินไป เพราะว่าพี่น้องประชาชนมีความจำเป็นที่ต้องได้รับงบประมาณนะ
จากประเทศชาติเนี่ยลงไปดูแลอีกมากมาย
แต่ก็เอาเงินไปสร้างไปทำให้พวกนี้หมดนะครับโดยไม่จำเป็น
ต่อไปครับ ทหารเนี่ย มีสถานที่บำรุงบำเรอความสุขกันเยอะแยะ
ในภาพนี่ซ้ายมือสโมสรกองทัพไทย ขวามือสโมสรกองทัพบก
ซ้ายล่างสโมสรกองทัพเรือขวาล่างสโมสรของอากาศ
ก็ มีสโมสร ระดับกองทัพนะ
กองทัพละหนึ่งสโมสรนะครับ แต่ ลองไปดูทั้งประเทศของทหารเนี่ยฮะ
นะยังแบ่งสโมสรเป็นสโมสรสัญญาบัตรอีก
สโมสรชั้นประทวนอีกนะครับ นะทุกกรมฝ่ายในการมีสโมสรหมด
ทุกกองทัพมีสโมสรนะครับทุกค่ายมีสโมสรหมด
นะทั้งสัญญาบัตรประทวน รวมกันเนี่ยทั้งกองสามกองทัพ
ใช้งบหลวงทั้งสิ้น ถ้ามาเปรียบเทียบกับตำรวจผม
นะครับ มีเพียงแค่หนึ่งสโมสร แล้วก็ต้องหาเงินสร้างเองนะครับ
ไม่ได้ใช้งบทางราชการเลยนะฮะ
ดูสโมสรแล้วนะครับลงไปดูบ้านพัก
ซ้ายมือ บ้านพักครู
ต้องการบ้านพักตำรวจกับบ้านพักหมอ
ส่วนขวามือสุดโอ้โห บ้านพักทหาร

รู้งี้ผมเลิกเป็นทหารได้ดีกว่านะ
ไม่เลือกเป็นตำรวจหรอกนะครับ
เพราะตำรวจเพราะทหารสมัยนู้นเขาไม่โกงกินอย่างนี้นะ
ทหารสมัยนี้มันเอาทุกอย่าง
จัดงบเพื่อบำรุงบำเลอความสุขตัวเองทั้งสิ้น
เมื่อกี้ก็ตั้งแต่นะครับ
อาวุธยุทโธปกรณ์เรื่อยมาสวัสดิการนะ

เดี๋ยวยังมีชื่ออื่นอีกนะครับ
นอกนั้นไม่พอนะครับยังมีสนามม้าสนามมวย
สนามกอล์ฟสถานีโทรทัศน์วิทยาลัยแห่งในพื้นที่
รายได้ที่มานะครับก็แบ่งแบ่งกันไป

ลองมาดูงบประมาณของกระทรวงพัฒน์

ทำไมผมต้องย้ำถึงกระทรวงนี้
เพราะกระทรวงนี้มีหน้าที่ นะดูแล
พี่น้องประชาชนให้มีความพร้อมทางด้านปัจจัยสี่นะครับ

พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จะต้องให้มีประชาชนมีปัจจัยสี่นะครับ
ผมจึงต้องเน้นตรงนี้นะฮะ นะ

ท่านจะเห็นว่ากราฟเนี่ยสูงขึ้นทุกปีนะครับ
ปีสุดท้ายนี่ก็สูงขึ้นกว่าปีที่แล้วตั้งร้อยล้าน
ไม่ถึงด้วยซ้ำไปห้าสิบล้านนะครับ
นะแต่สูงขึ้นทุกปีนะฮะยอมรับนะครับ
แต่ถ้าไปเทียบกับทหารแล้วนะ
น้อยกว่างบมาซื้อของซื้ออาวุธของกองทัพอีกนะครับ
เมื่อนำงบประมาณนะครับ ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เปรียบเทียบกับงบกระทรวงกลาโหมแต่ปี ห้า
สมัยคุณประยุทธ์ ใน
ในสไลด์นะสีเขียวงบประมาณทหาร
สีฟ้างบประมาณกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ประเทศนี้มันจะอยู่ได้ไหมครับ
ทหารเอางบไปขนาดนั้นนะครับ

กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยได้สองหมื่นสี่พันล้าน

ทหารมีไม่เกินสามเหล่าทัพไม่เกินสองแสนนะนะ
แต่คนไทยมีเจ็ดสิบล้านคนครับ
ทำไมคุณประยุทธ์ถึงปล่อยให้งบมารออกมาอย่างนี้นะครับ
ก็มันปลนเปลือแต่กองทัพไง

เกษียณแล้วไปอยู่ไปกินกันจะได้ไม่ต้องมาปฏิวัติกู

เอาเอางบหลวงให้ไปผู้ยี่ผู้ยำกันนะครับ ครับ
ไม่ต้องเอางบกระทรวงต่อกระทรวงมาเปรียบเทียบกันนะครับ
เอาเฉพาะแค่งบเงินเดือนทหาร
โดยเฉพาะทหารบกเปรียบเทียบกับ
งบกระทรวงพัฒนาสังคมดีกว่านะครับ
งบเงินเดือนและค่าจ้างทบนสุดนะฮะ สี่หมื่นเก้าพัน

ผมบอกว่าเฉพาะเงินเดือนกระชากสี่หมื่นเก้าพันกว่าล้าน
แต่งบกระทรวงพัฒนาสังคมซึ่งดูแลพี่น้องประชาชน

ไม่น่าถึงมีข่าวออกมาเมื่อสองวันก่อน

โอ้ยทหารมัน นะพันเอกมีรถประจำตำแหน่งหมด
พันเอกสองถ้าไม่เอาก็ได้สองหมื่นหนึ่งพันบาทต่อเดือน
พลตีเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้
โทพลเอกมีรถกันหมดนะครับ

คนนี้ขึ้นไม่ได้แล้วดันไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
ดันไปผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการอะไรแต่
ให้กินเงินเดือนไปนะครับ
มีนิติพลอยู่พันห้าร้อยกว่าคน
แต่ไม่มีงานทำไม่มีห้องทำ
อย่ามาเถียงผมเลยเพื่อนผมสี่เหล่าผมรู้นะครับ
นะไอ้พวกที่ประจำประจำกันนะ

นะครับ ถ้าเงินเดือนน้อยก็ไป ช่วยทวงหนี้เขานะครับ
ไปคุมบ่อนคุมซ่องไปทำอะไรอะไรกันนะ

ตำรวจรุ่นผมเนี่ยครับท่านประธาน
มียศพลตำรวจเอกแค่สองคน

ร้อย นะครับแล้วประเทศชาติมันอยู่ได้ไง นะครับต้องเอา งบประมาณเนี่ยนะฮะไปให้ทหารกินทหารใช้
ในขณะที่พี่น้องประชาชนอดหยากนะครับ
พอมีอาวุธแล้วก็อาวุธมาข่มขู่แล้วก็ป้นอำนาจเข้าไปนะครับ
เขมือบงบประมาณโกงกินอย่างไม่ละอายไม่เห็นหัวประชาชน

กระทรวงพัฒนาเปรียบเทียบกับทหารแล้วลองมาเปรียบเทียบกับกระทรวงอื่นบ้างนะครับ
ว่าเหมาะสมหรือไม่เมื่อกี้เอากระทรวงพัฒน์ไปเปรียบเทียบกับ ทหารนะครับ
ตอนนี้เอากระทรวงพัฒน์เปรียบเทียบกระทรวงอื่น
กระทรวงพัฒนาสังคมนี่สีส้มนะครับในกระทรวงอื่น
กระทรวงพัฒนาสังคม ได้สองหมื่นสี่นะครับ
ขณะที่สำนักนายกได้
สามหมื่นสอง สำนักนายกก็มีหน่วยอย่างที่ท่านเข้าใจนะ
แต่กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนทั้งเจ็ดสิบล้านคน
กระทรวงทรัพย์ ที่ดูแลต้นไม้ดูแลสิงสาราสัตว์ทั้งหลาย
ได้ไปสามหมื่นล้านมากกว่ากระทรวงพัฒนาสังคมที่ต้องดูแลชีวิตคนอีกนะฮะ
หรือแม้กระทั่งศาลหน่วยงานศาลเนี่ย
ก็เห็นมีมีศาลอะไรครับ นะ มีศาลจังหวัด นะ
มีศาลชั้นต้นมีศาลจังหวัดศาลแขวงนะศาลแพ่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะ นะครับ
น้อยกว่ากระทรวงพัฒนาสังคมเพียงพันกว่าล้านเท่านั้นเอง
แล้วเราจะเห็นว่าประเทศนี้ใครมือยาวสาวได้มันก็สาวเอานะครั
คน ไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีวุฒิมันก็อดไปหมดนะครับ
ที่ประเทศล้มเหลวบริหารประเทศแบบนี้ก็เพราะผู้นำโง่
นะครับไม่มีวุฒิภาวะบ้าอำนาจ

ก็ไม่ได้ด้วย ไม่ได้ไง นินทาอะไรวะ ต่อปากกับคำหรอก ต่อปากต่อคำก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ออกไปข้างนอกรถ ให้พูดเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ห่าถ่ายออกมาใส่ทีว่าผมไม่ชิวทีโน
ไล่ล่าเดี๋ยวจะไล่ล่าลำตีออก

เดี๋ยวจะไล่นายกออกก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มาไล่
ไล่สิไล่ให้ได้สิผมไม่ท้าทาย

มันหนึ่งท่านบอกให้ผมไปทำถนนสองท่านบอกว่าประโยชน์น้อย
สามใช้งบประมาณเปลืองแล้วให้กูทำยังไงวะปัดโธ่
นะสมองมีแปดหมื่นสี่พันเซลล์มั้ง ซึ่งไม่มีคอมพิวเตอร์ไหน

ท่านประธานครับ ผมเองก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ
ไปไหนก็ถูกขับไล่นะครับลองดูไปไหนก็ถูกขับไล่

ลาออกไปนานแล้วนะครับ เวลาลงพื้นที่
ต่างในการดูแลความปลอดภัยคุณประยุทธ์เพียงคนเดียวนะฮะวันละเท่าไหร่นะครับ
ไปชัยภูมิเท่าไหร่เชียงใหม่เท่าไหร่ศรีสะเกดเท่าไหร่
กำแพงเพชรเท่าไหร่ต่างทำนองนี้
ผมว่าถ้าใช้งบประมาณอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปดีกว่าครับ
กลัวตายนั่นเหรอนะครับ ไม่สมกับที่อ้างว่าเป็นนักรบเหรียญลามาเลย
เสียชื่อผมหมดนะครับ ลองไปดู
ขบวนรถที่ไปอุดรเมื่อเร็วนี้นะครับ
นะครับ เฮ้ยคนไหนมาแล้วมาแล้วขั้นดำมันมาแล้วมาแล้วโอ้ยยิ่งใหญ่หลายพ่อยังแม่หวดหวดหวดอ้อมขางอ้อมเอวโอ้ยมาจากวัดป่าบันตัด
เงินอีหลีประเทศไทย เงินขังเงินเนี่ย
โอ้ยตายตายตายตายเบิ่งเอาเด้อ
ข่อยตั้งใจมามาถ่ายคักนี่แหละข่อยบ่มักแฮงมา
กว่า ยิ่งไงสำไหนเบิ่งเอาอะ
มันจำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับและที่สำคัญจะไปจะมายังปิดถนนนะครับ
พี่น้องประชาชนเดือดร้อนยิ่งกว่าเจ้าอีกนะครับ
นะเสียเวลานะครับ เนี่ย ถ้าทำอย่างนี้ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีของผู้นำเลยนะฮะ
บอกว่าน้ำมันแพงให้คนอื่นเขาประหยัด
แล้วตัวเองล่ะนะครับสุรุ่ยสุร่ายสิ้นดี

ท่านประธานครับ ท่านพอจะจำภาพประวัติศาสตร์นี้ได้ไหมครับ
หลังการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เสร็จสิ้นนะครับ
ท่านนายกชาติชายนะครับหัวหน้าพรรคชาติไทย
ซึ่งชนะการเลือกตั้งได้ไปพบ พระท่านพลเอกเปรม
ขอเชิญท่านเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ท่านพลเอกเปรมซึ่งดำรงตำแหน่งนายกมาแปดปีแล้วนะครับ
เท่าคุณประยุทธ์เนี่ยแหละนะครับแปดปีแล้ว
กลับไม่รับคำเชิญโดยกล่าวว่าผมพอแล้ว
นี่เป็นตัวอย่างของผู้นำที่ไม่โลภรู้จักพอ
นึกถึงบ้านเมืองและประชาชนนะครับ
ทำให้ท่านชาติชายได้ดำรงตำแหน่งนายกตรีต่อมานะครับ
หลังจากนั้นท่านพลเอกเปรมก็ได้รับการโปรดเกล้า
ให้ดำรงตำแหน่งรัฐบุรุษเป็นเกียรติยศเกียรติศักดิ์แก่วังตระกูล
แล้วคุณประยุทธ์ คุณจะเป็นวีรบุรุษหรือโมฆะบุรุษ
นะเลือกเอาตามพอใจนะครับครับ
เร็วๆนี้ประธานาธิบดีศรีลังกา บริหารประเทศชาติบกพร่อง
เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวมากกว่าไทยนิดหน่อย
เป็นไงครับ ต้องหนีม็อบที่มาบุกบ้าน
หูซุกหูซุนหลบหนีออกนอกประเทศนะครับ ต่อไป สี่สิบหก ครับ
นายกญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งดำรงตำแหน่งมาแปดปีแล้วนะแปดปีแล้ว
แต่ยังไม่เลิกเล่นการเมืองยังจะเล่นต่อนะครับ
ก็ถูกมือปืนนะยิงเสียชีวิต ทุกท่านคงทราบดี
คุณประยุทธ์จึงมีสามทางเลือกเท่านั้นนะครับ
ทางเลือกที่หนึ่งก็ต้องเอาแบบท่านพลเอกเปรม
บอกว่าผมพอแล้วแปดปีเนี่ย ไม่เอาแล้ว
หรือถ้าเอาต่อก็ต้องหนีหนีไปนอกประเทศ
หรือทางที่สามก็คือถูกสังหารเช่นนายกญี่ปุ่นนะฮะ

ใครคิดเป็นคิดไม่เป็นก็ดูกันตอนเนี้ยนะ
นะครับครับท่านประธานครับ
ผมจึงขอเรียนว่าผมไม่อาจไว้วางใจคุณประยุทธ์
เป็นนายกตรีได้อีกต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ